สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้องหญิงณมรี
การยาวิราชวัย สิบเก้า ปี

กระโหลกศีรษะแตกสมองบวม
หลังกลับจากเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
สุรพลดามราคำคนขับรถเทลเลอร์
ชายคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องหญิง
ยอมรับอาสาพาไปส่งที่บ้าน
แต่ระหว่างทางน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเอง
แต่ญาติไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
พ่อเข้าแจ้งความกับตำรวจบางปะอิน
ขณะที่น้องหญิงถ่ายคลิปสุดท้ายในสถานบันเทิง
เธอนั่งดื่มกับเพื่อนสาวและชายอีกสามคน
กระทั่งตีสี่แยกย้ายกลับบ้าน
ออฟอาสาขับรถไปส่งที่บ้าน
ที่เธอไม่รู้จักมาก่อน
สนทนามระหว่างน้องหญิงกับพี่สาวและคลิปเสียง

พ่อน้องหญิงมั่นใจว่าลูกสาวถูกฆาตกรรม
เพราะเชื่อว่าน้องสาวเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
พ่อทำทุกวิถีทางหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาว
ในที่สุดตำรวจเรียกออฟคนขับรถเทลเลอร์มาสอบปากคำ
เจ้าตัวปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับการตาย
ยืนยันไม่ได้ทำไม่ดีไม่ร้ายน้องหญิง
ขณะที่เป็ดสิมรินาทรอดรำเพื่อนคนสนิท
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นนางนกต่อ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พบค้อนเหล็กเหน็บอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับรถเทลเลอร์
สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สุบินยาวิราชแห่ศพลูกสาวเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หลังพบข้อพิรุธหลายอย่าง
ผลชนสูตรเบื้องต้นระบุน้องหญิงถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
อดคล้องกับผลชนสูตรของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

น้องหญิงถูกทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคม
หมอชันสูตรพลิกศพเนี่ยของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ระบุมาแล้วว่าผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมเนี่ยที่ศีรษะ
สองแผลเนี่ยและยังมีที่ไหล่มีอะไรอีก
มันก็ครบองค์ประกอบสิ่งสำคัญคือ
ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายอยู่กับนายอ๊อฟคนเดียว
อฟถูกแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นส่วนเป็ดถูกตั้งข้อหาฐานให้การสนับสนุน
ผ่านไปเดือนกว่าคดีไม่คืบหน้า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นลงมาดูแลคดีนี้
ด้วยตัวเองเพื่อไขความกระจ่างให้ครอบครัว
และมีคำสั่งฟ้าผ่าสั่งย้ายตำรวจระดับผู้กำกับ
ถึงรองสารวัตรสามโรงพักเข้ากรุหรือคดีใหม่
กรกฎาคม สองพันห้ามร้อยหกสิบสอง สารชั้นต้นยกฟ้องออฟและเป็ด
เนื่องจากโจทย์พิสูจน์ให้หายสงสัยไม่ได้ว่า
น้องหญิงถูกตีศีรษะด้วยอะไร
ต่อมา สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับจำคุกตลอดชีวิต
ออฟฐานฆ่าผู้อื่นให้เหตุผลข้อต่อสู้ของจำเลย
มีข้อพิรุษสงสัยไม่น่าเชื่อถือ
ไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้
คดีนี้สิ้นสุดเมื่อ ห้า ตุลาคม สองพันห้า
สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
จำคุกตลอดชีวิตออฟคนขับรถเทลเลอร์
ปิดคดีน้องหญิงตกรถเทลเลอร์ปริศนา
คืนความยุติธรรมให้ครอบครัวของผู้สูญเสีย